เพราะว่ามีผู้ชายคนนึงที่กาลสิน
เสียชีวิตปริศนาอยู่ที่ทุ่งนา
แล้วญาติก็คาใจสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ
ตรวจสอบว่ากลัวนะญาติกลัวว่าจะถูกฆาตกรรม
เพราะว่าหลังจากทะเลาะกับภรรยาแล้วก็พบเป็นศพ
และที่สำคัญมีรอยลากศพด้วยคุณผู้ชม
มันมีรอยท้องรอยเท้ารอยลากศพอะไรอยู่แถวนั้น
ใช่ค่ะตำรวจสพกรรมรสัยที่กาลสิน
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ

ทุ่งนาท้ายบ้านลาดที่อำเภอกรรมลาสัย
ชาวบ้านไปเจอศพของนายสมมาตรศรีชัยวานอายุสี่สิบเจ็ดปี
ญาติเขาเชื่อว่านายสมมาตรเสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรม
ทีนี้จุดที่เกิดเหตุจุดที่พบศพ
อยู่ที่ป่าเป็นป่าข้าวข้างคันนา
จากการตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้น
นายสมมาตรนี่ก็มีบาดแผลอยู่ที่บริเวณศีรษะศีรษะแตก

แล้วก็เหนือหูด้านซ้ายตามร่างกายไม่ได้เจอบาดแผลอื่น
ไม่ได้เจอรอยฟกช้ำที่เกิดจากการทำร้ายร่างกายนะคะ
ซึ่งรอบเนี่ย จากการสังเกตต้นข้าวล้ม
เหมือนกับมีสิ่งหนักก็คือศพนี่แหละค่ะลากมา
ทีนี้เขาก็ดูเขยิบไปอีกหน่อยนึง
ก็เจอไฟฉายตกอยู่
แล้วก็เจอรถมอเตอร์ไซค์ของนายสมมาตรจอดอยู่บนถนน
ห่างออกไปอีกค่ะสักประมาณร้อยเมตร
ก็เป็นกระท่อมที่นายสมมาตรพักอาศัย

เจอขวดน้ำอัดลมเจอกระป๋องยาค่าย่า
แล้วบนพื้นดินเนี่ยก็เจอรองเท้าแตะของผู้ตาย

เศษอาหารในนี้มันเกิดจากการอาเจียนออกมาค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บทุกอย่างเลยเป็นหลักฐาน
แล้วก็ส่งศพนายสมมาตรไปตรวจชนะสูตร
ที่โรงพยาบาลศรีนครินที่ขอนแก่น

เพราะว่าตอนนี้ญาติของนายสมมาตรเอง
ก็ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วญาติก็เชื่อว่าเป็นการฆาตกรรมนะคะ
ทีนี้นายสมมาตรมีภรรยา
ชื่อนางอังคณาบัวคำภูอายุสี่สิบสามปี
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายสมมาตรทะเลาะกับภรรยามีปากเสียงกัน
จนถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน
แล้วช่วงเย็นนายสมมาตรก็ไปนอนที่กระท่อมทุ่งนา
จนตอนเช้าเนี่ยค่ะมาเจอพบเป็นศพ
ทีนี้ก็เลยไปสอบถามภรรยาของผู้ตาย
ภรรยาก็บอกนะบอกว่าสามีเนี่ย
ปกติเป็นคนใจร้อนเป็นคนวู้วามแล้วก็ชอบดื่มเหล้า

หาเรื่องทะเลาะกับภรรยาเป็นประจำเลย
ทุกครั้งเนี่ยนะที่ทะเลาะกันเนี่ย
ตัวของสามีจะหนีออกมานอนที่กระท่อม
พออารมณ์ดีเมื่อไหร่สามีถึงจะกลับเข้าไปในหมู่บ้าน
ก็เป็นแบบนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ปีที่คบหาดูใจแต่งงานกันมา

อันนี้เป็นข้อมูลจากภรรยานะคะ
ทุกวันนี้เนี่ยอยู่กินด้วยกันนะมีลูกกันสองคน

ทีนี้ ภรรยาเล่าให้ฟังอีก
บอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุที่สามีเสียชีวิต
ก็มีการทะเลาะกันด้วยเรื่องหึงหวง
แล้วก็มารู้ทีหลังว่าสามีเสียชีวิตแล้ว
ส่วนทางด้านพี่ชายของผู้ตายนะคะก็คือนายสุนทรเกตเหม
บอกว่าตอนนี้ญาติลงความเห็นกัน
ว่าจะยังไม่เผาศพนายสมมาตร
กว่าคดีนี้จะชัดเจนว่านายสมมาตรเสียชีวิตจากอะไร
เป็นฆาตกรรมหรือเปล่าหรือว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
เพราะว่าเท่าที่ดูในจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมก็มีความผิดปกติหลายอย่าง
อย่างต้นข้าวที่มันล้มเหมือนกับมีของหนักลาก
เหมือนกับรอยลากศพเนี่ยรวมถึงญาติไม่เชื่อด้วย

คือเขาบอกว่าน้องชายไม่มีท่าทีว่าจะฆ่าตัวตาย
แล้วก็ไม่มีโรคประจำตัวด้วยนะฮะ
และที่สำคัญทางครอบครัวหรือว่าทางภรรยาก็เร่งรีบ

ค่ะทีนี้ก็เลยอยากให้ตำรวจเร่งคลี่คลายคดีให้กระจ่างก่อน
ว่านายสมมาตรน้องชายเสียชีวิตจากอะไร
เอาฟังเสียงของพี่ผู้ตายหน่อยค่ะ ว่ามันยังมีเงื่อนงำอยู่ มาคือปกติ คันคนบ่สามคนขาน้องผมบ่ตายหรอก ผมคิดว่า ผมยังคิดว่าเป็นถือฆาตกรรมอยู่ครับ อืมนะครับ
แต่ว่าเรื่องของการเผาศพเร็วเกินไป
ตัวภรรยาก็เคยออกมาเปิดเผยอยู่นะ
ว่าจริงแล้วตัวเธอเองเนี่ย
ก็ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของสามีเหมือนกัน

เพราะว่าก็ไม่มีเงินจัดการงานศพ

ส่วนทางด้านของญาติของคนตาย
ทั้งพี่ชายแล้วก็ทั้งพี่สาว
ก็ยังคงติดใจสงสัยเงื่อนไขการตาย
บอกว่าถูกฆาตกรรมถูกฆ่ามาจากที่อื่น
แล้วนำศพมาอำพรางที่นี่หรือเปล่า

เขาบอกว่าก่อนหน้านี้สามีเคยบ่นไง

อันนี้เป็นข้อมูลที่ภรรยาให้เพิ่มเติมกับตำรวจ
แล้วก็ยังบอกว่าถึงแม้ว่าจะทะเลาะกันบ่อย

เราก็อยากสอบถามเรื่องความคืบหน้าทางคดีค่ะ
วันนี้ก็ไปสอบถามพันธุ์ตำรวจเอกภูมี
อีคาละผู้กำกับการสพกรรมลสัยที่กาลสินเนี่ยนะคะ
ผู้กำกับบอกว่าพอตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ

รวมถึงสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องญาติญาติในเบื้องต้นแล้วเนี่ย
เจอหลักฐานหลายอย่างที่มันอาจจะเชื่อมโยงไปยังสาเหตุการตาย

เขาไปเจอยาค่าย่าค่ะคุณผู้ชม
ไปเจอน้ำอัดลมที่อยู่ในกระท่อม
เพราะว่าเมื่อกี้ที่ดิฉันบอกว่ามีเศษอาหารที่ปนมากับการอาเจียน
อันนี้ต้องไปดูว่าเอ๊ะนายสมมาตรอาเจียนออกมาก่อนจะเสียชีวิตหรือเปล่า
แล้วก็ส่งศพนายสมมาตรไปชนะสูตรหาสาเหตุการตายที่แท้จริง
นายสมมาตรกินยาค่าย่าเพื่อฆ่าตัวตายหรือเปล่า
แล้วก็ช่วงที่มีเหมือนรอยลากตามพื้นเป็นการตะเกียกตะกาย
เอาชีวิตรอดของผู้ตายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่ทั้งหมดมันต้องคลี่คลายให้ได้ ใช่
แล้วก็เบื้องต้นหลังจากที่ชนะสูตรเบื้องต้นแล้ว
แพทย์บอกว่าสาเหตุการตายมันเกิดจากเลือดออกในกระเพาะอาหาร

การที่เลือดออกในกระเพาะอาหารเนี่ยคุณผู้ชมมันยังสรุปไม่ได้
ว่าสาเหตุมันจะเป็นการฆาตกรรมการกินยาฆ่าย่า
แล้วก็เพราะอาหารระคายเคืองเป็นการฆ่าตัวตาย
หรือเป็นโรคประจำตัวของนายสมมาตร
เพราะว่ายังต้องรอผลการผ่าพิสูจน์ศพอย่างละเอียดจากแพทย์ก่อน
ทีนี้กระบวนการนี้ล่ะค่ะต้องใช้เวลา
ต้องรอผลการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็เร่งคลี่คลายคดีนี้นะคะ